อีกที่หนึ่งก็น่าสนใจค่ะเพราะเป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่ง
เขาบอกว่าฝันเห็นเจ้าที่จีนเนี่ยมาเข้าฝันบอกว่าให้ถวายอะไรบางอย่าง
แล้วสิ่งนั้นคืออะไรไปดูกันค่ะ
เขาพาเราไปไหว้แป๊ะกองแป๊ะกองหรือว่าเจ้าที่จีนนะคะ
ถ้าเป็นคนไทยก็จะเรียกว่าสารตายายเหรอหรือว่าเทพดาผืนดินนะคะหรือเทวดาผืนดินนั่นเอง
ที่แห่งนี้ก็คือสำนักสงฆ์บ้านในไล่ตำบลคอหง
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
ทางเจ้าของช่องคุณกิติศักดิ์เนี่ยบอกว่าเขามาไหว้แปะกองเพราะ
พระแป๊งกองเนี่ยมาเข้าฝันลูกหลาน
บอกว่าตรุษจีนเนี่ยว่าอยากเจี๊ยจิ้ว

อยากจะเจ๊จิ้วถ้าเป็นภาษาไทยอยากจะกินจุด
จวด เออ ก็เห็นโปรดิวเซอร์โจโจ้เขาชอบชวนจวดอะไรเงี้ย เออ อยากกินเหล้า

ลูกหลานเห็นแบบนี้ฝันอย่างนี้ก็เลยจัดให้กับแป๊ะกองนะคะ

รวมถึงเชียงชุนเชียงชุนคือเหล้าขาวนะ

หลังจากนั้นก็ขอพรกับแป๊กองค่ะ
บอกอยากจะให้ลูกหลานมีแต่ความสุขความเจริญ

ผมชอบภาษาจีนคุณนะ

ถ้าพูดผิดต้องกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนกันด้วย
ก็คือขอให้ทำมาค้าขึ้นเฮงรวยนั่นเอง
ก็เนี่ยเป็นอีกหนึ่งความเชื่อนะดิฉันคิดว่าเรื่องราวของแป๊ะกอง

แต่ช่วงตรุษจีนมาก็ทำให้เราได้รู้จักแป๊กกองมากยิ่งขึ้น
ถ้าใครอยู่ที่หาดใหญ่สงขลาอยากจะไปขอพรจากแป๊กกองบ้าง

เพื่อความสบายอกสบายใจและเป็นสิริมงคลนะคะ
แปลว่าขอให้โชคดีเจริญเจริญ
จริงหรือเปล่าจริงเปล่าใช่ไหม ถาม ตามนั้นแหละค่ะ เขาพูดตาม

ไหนจีนไหนที่นั่งอยู่ไหนจีน จีนศรีสะเกษ